กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนวันสองวันนี้นะฮะ

ว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในพื้นที่ทางตอนบนของไทย
แต่ว่ามันก็กินไปหลายพื้นที่นั่นแหละใช่นะ
เป็นมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผลลงมาปกคลุมมาเจออากาศร้อนที่ไทย
มันก็เป็นพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บเข้ามาด้วย
เดี๋ยวท่านไปดูนะครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ที่ขอนแก่น

หนักเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

คือเห็นภาพตอนแรกในโลกโซเชียลนะ
ตอนแรกดิฉันไม่เชื่อว่าเป็นเมืองไทยนะ
ว่าของเราพายุขนาดนี้เลยเหรอ

ก็ทำได้ก็คือก็ต้องหลบอยู่ในที่ปลอดภัย

ยังไงก็สู้ก็ฝืนไม่ไหวฮะธรรมชาติครับเนี่ย

ท่านที่เห็นข่าวพายุฤดูร้อนบางทีแบบ
คือไม่คาดคิดว่าจะหนักอย่างนี้ไง

เสาทั้งต้นหักล้มโค้นเลยเหรอเนี่ยฮะ

ที่พายุลมฝนพัดกระหน่ำรุนแรงเนี่ย

เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
ยังมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะฮะ
ปกปากปกปากเลยเห็นไหมฮะ ค่ะ

ลูกเห็บตกลงมาก็มีขนาดนี้ใหญ่

ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปกันไว้ได้ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้
ถ่ายไปภาวนาไป

พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายไป สี่ร้อยยี่สิบสอง หลังคาเรือนนะฮะ
เป็นที่ตำบลบ้านว่าสามร้อยแปดสิบหลังคาเรือน
ตำบลดอนช้างอีกสี่สิบหลังคาเรือน
ผู้ว่าขอนแก่นก็ลงไปช่วยเหลือเบื้องต้นนะฮะ
มอบถุงยังชีพเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แล้ว
แล้วดูบ้านเห็นไหมใช้โดรนขึ้นไปถ่ายเนี่ย
หลังคงหลังคาไปหมดเลยค่ะ ไปหมดฮะ
เรือกสวนไร่นานี่ครับก็ต้องเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้นะครับ
ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งจัดการให้เร็วที่สุดนะนะ

พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเอาไว้นะครับ
จะมีผลกระทบถึงวันพรุ่งนี้หกมีนาคมนะฮะ
จะมีลมกันโชคแรงมีพายุฝนฟ้าขนองมีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่
ไม่แค่ภาคทางภาคเหนือแค่พื้นที่ตอนบนเท่านั้นนะครับ
พื้นที่อีสานก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ภาคอีสานเนี่ยจะมีสิบแปดจังหวัดที่ต้องระวัง
ส่วนภาคเหนือมี สิบเอ็ด จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบนะครับ ค่ะ